คุณหมอเดลนะฮะศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยะเดลทรีปาตี
กุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กและวัยรุ่นผอศูนย์คุณธรรมนะครับ
คือคุณหมอเดลเนี่ยบอกว่าต้องดูแลแล้วก็เยียวยาจิตใจกันให้ดีเลยนะครับ
โดยเฉพาะเด็กหนึ่งเดียวที่รอดชีวิตเนี่ยนะฮะมีคำถามว่า น้องจะเป็นยังไงบ้าง
นับจากนี้เป็นต้นไป คุณหมอเดลบอกว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเด็กที่อายุต่ำกว่าสามขวบ
จะจำเขาลางของเหตุการณ์ไม่ได้เว้นแต่จะถูกถามซ้ำบ่อย
แต่ถ้าเป็นเด็กระหว่างสามถึงหกขวบจะมีภาพจำในบางเรื่องที่เกิดขึ้นได้
ดังนั้นข้อแนะนำเร่งด่วนในการเยียวยาสภาพจิตใจของเด็กที่ประสบเหตุ
ว่าอยู่ในเหตุการณ์เลยนะครับหนึ่งก็คือให้เด็กที่รอดชีวิต
ต้องอยู่ในที่ปลอดภัยและอบอุ่น โดยใช้ความรักจากคุณพ่อคุณแม่
ทำให้เด็กรู้สึกมั่นใจและปลอดภัย คือให้นอนกับเด็กเลยนะฮะอย่า
ปล่อยให้เด็กเนี่ยโดดเดี่ยวนี่คือหัวใจหลักเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
สองต้องให้เล่นทำกิจกรรมอ่านนิทานให้ฟังเพื่อเบ่งเบนความสนใจ
ลดการจดจำเรื่องราวต่างที่เกิดขึ้น
สาม ควรระวังว่าอย่าไปถามซ้ำกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเด็ดขาด
ไม่ว่าจะจากกรณีใดก็ตาม หากใช้ระยะเวลาโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
จะสามารถเยียวยาสภาสภาวะจิตใจของเด็กให้กลับคืนสู่ภาวะปกติได้
ส่วนครอบครัวของผู้เสียชีวิต คุณหมอเดลบอกว่าก็ต้องมีมาตรการในการ
เยียวยาสภาพจิตใจแบบเร่งด่วนแบบทันทีเลยนะครับเพราะถือว่าเขาบอบช้ำมาก
ได้รับผลกระทบที่รุนแรงมากพร้อมกับระบุว่า
มาตรการของทางภาครัฐเพื่อป้องปรามเหตุซ้ำแบบนี้เนี่ย
ก็ต้องมีรัฐต้องเอาจริงเอาจัง
อย่างเช่นประกาศห้ามตำรวจทหารพกปืนหรือครอบครองปืน
หากอยู่นอกเวลาราชการ หรือต้องสั่ง ยุติการขออนุญาตพกปืน
หรือมีปืนไว้ในความครอบครองสำหรับประชาชนทั่วไปในทุกกรณี
ต้องสร้างมาตรการเชิงลุกในพื้นที่ที่อ่อนไหวง่าย
อย่างเช่นโรงพยาบาลโรงเรียนชุมชน
แล้วก็ใครก็ตามที่ใช้อาวุธปืนไปทำร้ายผู้อื่น
รัฐต้องแก้กฎหมายให้มีโทษสูงสุด
พร้อมกับตั้งข้อสังเกตว่าเหตุอดีตตำรวจคลั่งกราดยิงในครั้งนี้
หรือที่เคยเกิดขึ้นมาหลายปีก่อนคือเหตุจากคลั่งที่กราดยิงที่โคราช
ผู้ก่อเหตุล้วนเป็นคนในเครื่องแบบ
ซึ่งมีโอกาสที่จะมีความเครียดสูงมีพฤติกรรมก้าวร้าวสูง
ดังนั้นหน่วยงานหรือผู้บังคับบัญชาต้องคัดกรองสุขภาพจิตของลูกน้องทั้งหมดด้วย
เพื่อนำคนที่มีความสุ่มเสี่ยงเนี่ยไปพบจิตแพทย์เพื่อเยียวยาดูแล
กรณีที่เป็นทหารตำรวจ เพราะว่าก่อการทั้งสองกรณีนี้
มันจะเห็นเลยว่าเป็นคนที่เคยอยู่ในสถานะของเครื่องแบบ
หากมี อาชีพในลักษณะแบบนี้โอกาสความเครียดสูง
และพฤติกรรมที่มีโอกาสก้าวร้าวเนี่ยสูง
กรณีแบบนี้อยากจะฝากทางผู้ที่ดูแล
ทั้งไม่ว่าจะเป็นสำนักตำรวจแห่งชาติหรือกองทัพ
อาจจะต้องคัดกรองสุขภาพทางจิตอะ แบบรวมเลยนะ ค่ะ
แล้วใครก็ตามที่อยู่ในสุขภาพทางจิตที่มีความอ่อนไหว
หรือมีพฤติกรรมที่ความสุ่มเสี่ยงได้เนี่ย
ควรจะเข้าพบจิตแพทย์หมดนะครับ
เดลพูดดีมากเลยอะค่ะ
พูดถึงอาชีพบางอาชีพอย่างทหารตำรวจอะเนาะ
เป็นอาชีพที่ มีความเครียดสูงและมีโอกาสที่จะก้าวร้าวสูง

ซึ่งผู้บังคับบัญชาต้องจัดให้มีการคัดกรองบ่อย
ต้องค่ะทั้ง เรื่องของสุขภาพจิต ว่าเอ๊ะ
ทั้งเรื่องของสารเสพติด
คือมันจะได้ป้องปรามได้ไงว่า
เอาละคุณสุ่มเสี่ยงแล้วคุณคุณปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้แล้ว

ใช่ค่ะ เพราะว่าหลายๆเหตุการณ์อย่างที่หมอเดลบอก
ก็เนี่ยเป็นอดีตทหารอดีตตำรวจลักษณะแบบเนี้ย